สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะคะทางด้านครอบครัวของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย
มีการจัดงานทำบุญนะคะเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับแม่พึ่งค่ะ
แต่มันมีเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกนะคะที่บ้านของน้องสาวคนที่ห้า
ของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จังหวัดกำแพงเพชร
เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงผู้หญิงตรงบริเวณหุ่นแม่พึ่ง
ตอนที่เตรียมจัดสถานที่ไว้ทำบุญครบรอบวันจากไป
วกกับเหตุการณ์ที่มีแฟนเพลงถ่ายภาพหุ่นแม่พึ่ง
แต่กลับมีเท้าปริศนาที่ระวงสีแดงไว้คุณผู้ชม
เท้าเนี่ยทาเล็บสีแดงด้วยคล้ายเท้าผู้หญิงนะคะ
โดยยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครยืนอยู่ในตู้กระจก
และไม่มีการตัดต่อภาพอย่างแน่นอนนะคะ
ลึกก็ยังเชื่อว่าแม่พึ่งยังอยู่

ใครจะสัมผัสได้หรือไม่นั้น
ก็คงเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลค่ะ
เท้าชอบสีแดงแต่แต่เล็บเท้านี่ไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยทานะไม่ค่อยทา เล็บมือก็ไม่ค่อยทาคือบางคนถ้าเชื่อมันก็ก็ ก็ได้นะใช่ไหมท่านเองถ้าไม่เชื่อก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเรื่องจิตวิญญาณแม่พึ่ง หรือ หรือแม่พึ่ง ยังอยู่ไหมแม่พึ่งจะไปหาใคร
แม่พึ่งจะทำอะไรในโลกนี้ถ้าลึกแล้วเชื่อว่าว่าอยู่นะแม่พึ่งยังอยู่
ส่วนเรื่องที่โปรดิวเซอร์ดังหนึ่งจักรวาลและดีเจลูกทุ่งท็อปสราวุธจัดคอนเสิร์ต ยี่สิบแปด ปีดวงจันทร์ไม่ลับฟ้าผ่านทางโซเชียลเมื่อวานนะคะวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายน
โดยไม่ขออนุญาตครอบครัวก่อนคุณอาไกรสอนบอกว่าส่วนตัวยังไงก็ไม่ยอมค่ะ

เพราะว่าจัดไปแล้วความผิดได้สำเร็จไปแล้ว
คุณจะรักพุ่มพวงแค่ไหน จะเอาผู้ใหญ่มาพูดแบบไหน
ผมเคารพรักทุกคนครับผมมีมารยาทครับ
แต่คุณทำไม่ถูกอันนี้ขอเรียนต้นสังกัดเลย
เตรียมตัว ฟ้อง ก็ให้ให้มารู้ว่า ใครจะใครจะเป็นยังไง
แล้วที่สำคัญนะคะในภาพโปรโมทกิจกรรมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ย

ยังมีภาพของน้องสาวแม่พึ่งก็คือคุณจันจวงด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
คือจริงบอกกล่าวกันสักนิดนึงนะคุณอากายสอนคงไม่ว่าอะไร
เนาะ ใช่ค่ะแล้วก็ก่อนจะเป็นวันที่สิบสาม
ใครที่จะเอาไปจัดงานแล้วไม่ขออนุญาตเนี่ยเป็นหมายสารมาเลย
ถือว่าคุณผิดคำสั่งสารก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ
เรื่องแบบลิขสิทธิ์แบบนี้มันมีผลประโยชน์กันอยู่หลากหลายกันด้วยนั่นเอง

ร้องได้แต่ว่าขออนุญาตก่อนนะคะ